เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันดีกว่า

ราคาปรับเยอะเลยอะ

อยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาท

เนื้อแดงวัวก็สองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
นะคะไข่ไก่เบอร์ศูนย์ยังคงที่อยู่ที่

หล่ำปลีเขียว แปด บาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพราค่ะ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบนะคะอยู่ที่
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ

สำหรับราคาของหมูนะในช่วงเทศกาล